ต่อกันที่เรื่องของการตกปลา
ปกติแล้วคนที่ไปตกปลานอกจากจะเอาไปทานเองแล้ว
ก็เพื่อความเพลิดเพลินชิวตามแม่น้ำต่างนะคะ
มีหนุ่มคนหนึ่งค่ะที่จังหวัดอ่างทองอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

คนนี้ไปตกปลาแต่ได้ตกใจไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าปลาที่ตกได้น้ำหนักถึงห้าสิบกิโลกรัมค่ะ
คุณสุภาษาลาน้ำหนักเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ดค่ะ
ปลาน้ำหนักเยอะกว่าคุณสุภาษา

ชาวบ้านตำบลบ้านแหอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
ช่วยกันนำปลาบึกปลาบึกขนาดใหญ่
น้ำหนักห้าสิบกิโลกรัมนี่
ตัวใหญ่มากขึ้นมาจากน้ำนะคะ
คุณสุธียิ้มละไม้อายุยี่สิบเอ็ดปี
ผู้ที่จับได้ได้เล่าว่าขณะที่ตกปลาบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา

บริเวณตำบลตลาดหลวงอำเภอเมือง

ตอนแรกก็คงไม่ใหญ่มากหรอก
ก็พยายามจะดึงดึงไปดึงมา
เอ้าตัวเองไม่ได้ละคนเดียว
เลยเรียกเพื่อนมาช่วย
เพื่อนมาช่วยดึงอยู่นานก็ดึงไม่ได้อีก
ตัดสินใจไม่ได้ปล่อยเบ็ดนะคะ
ลากเบ็ดไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยใช้เรือตามออกไปด้วย
คือต้องตามเข้าไปไม่งั้นเบ็ดขาดนะ
ใช่ค่ะลอยไปกว่าห้าร้อยเมตร
และก็รออยู่หนึ่งชั่วโมงเต็ม
คือรออะไรรู้ไหมคุณรอเขาหมดแรง
ถูกพอปลาหมดแรงคนก็หมดแรงหนึ่งชั่วโมงนี่นานนะคะ
ปลาหมดแรงแต่คนไม่หมดใจ
แต่ก็ช่วยกันสลับกันเพราะว่ามีเพื่อนไปด้วยนะคะ
พอดึงขึ้นมาปรากฏว่าเป็นปลาบึกขนาดใหญ่
ตกใจกันทุกคนค่ะก็เลยลากเข้าฝั่งและมัดเอาไว้

จังหวัดอ่างทองทราบข่าวขอซื้อในราคา สี่พัน บาท
เพื่อที่จะนำไปปล่อยให้อาศัยอยู่ภายในบ่อทราย
หากินตามธรรมชาติต่อไปใจดีจังเลยค่ะ
ไปตกปลาแต่ไม่ตกใจแต่ตกใจ เออนะฮะ แต่ตกใจ